กราดยิงที่หนองบัวลำพูแล้ว

เหตุสะเทือนขวัญกราดยิงที่เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นที่โคราช
ถ้าพูดถึงคุณเนย

คนที่ขี่บิ๊กไบท์เข้าไปช่วยเขานะ
จำได้ไหมหน้าห้าง อะ นี่ครับคุณเนย จำได้

ทันทีที่รู้ข่าวกราดยิงที่หนองบัวลำพู
ไอ้ภาพที่เป็นแผลเป็นในใจเขา

และเขาไม่คิดเลยว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นอีก
เหตุการณ์สะเทือนขวัญครั้งนี้ทำให้นายจิรัติการ
นอบไทยหรือว่าเนยนะครับอายุยี่สิบแปดปี
อำเภอเมืองนครราชศรีมา พูดถึงเหตุอดีตทหาร ที่คลั่ง
แล้วบุกไปยิงนะฮะนะฮะ ฆ่าคนในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ
พอทราบข่าวนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเหตุการณ์นี้
คืออดีตตำรวจ แต่ตอนที่เขาเจอเนี่ยคืออดีตทหาร อืม ครับ
อดีตทหารที่ยิงเขาโอ้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
กับตัวเขาเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันหกสิบสาม มันผุดขึ้นมา
มันเป็นแผลในใจ เหตุการณ์ยังจำติดตามมาจนทุกวันนี้นะครับ
พอได้ยินข่าวกราดยิงอีกเนี่ยเขาบอกโอ้โหมันไม่น่าจะเกิดขึ้นซ้ำอีก
โดยเฉพาะเรื่องที่มีเจ้าหน้าที่ที่มีปืน
แล้วไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นะครับ
มาก่อเหตุกับเด็กเล็กและประชาชนที่ไม่รู้อีโน่อีเหน่นะครับ

คือเขาขอแสดงความเสียใจไปยังพ่อแม่ผู้ปกครอง
ที่ต้องมาสูญเสียบุตรหลานรวมถึงญาติของผู้เสียชีวิตทุกราย
ในครั้งนี้ด้วยฟังเสียงคุณเนยหน่อยฮะ
พอได้รู้ข่าวแล้วก็เห็นภาพ ก็รู้สึกรู้สึกตกใจอยู่ครับตกใจมากด้วย
แล้วก็ไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นอีก เหมือนภาพเราก็กลับมาด้วย
ครับก็รู้สึกรู้สึกเห็นแล้วก็เหมือนภาพเราก็อยากจะร้องไห้
คิดว่ามันเหมือนกันกับที่เคยเกิดขึ้นมาไหมครับผมนะครับ
เอาที่ผมดูฟังข่าวก็รู้สึกว่าเรื่องมันเหมือนจะคล้ายกัน คล้ายกันมากอยู่ครับ
คุณเนยเนี่ยนะครับฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่า
ต้องการให้ควบคุมดูแลเรื่องปืน ที่มีขายอยู่เกลื่อนเมือง อืม
ซื้อได้ในโซเชียลมีเดียจะไปซื้อกันเองก็หาซื้อได้
คุณเนยบอกว่าอยากจะให้เข้มงวดเรื่องนี้ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีกนะครับ
แล้วชีวันนี้ทุกวันนี้ชีวิตคุณเนยเป็นยังไงบ้าง
คุณเนยเนี่ยนะครับคือผู้ชายที่ ขี่รถบิ๊กไบท์นะฮะ ใน
นี่ครับคือบาดแผลของเขา ขี่รถบิ๊กไบค์แล้วถูกจ่าคลั่งเนี่ยนะฮะ ค่ะ
ตอนที่เขาไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บที่หน้าศูนย์การค้าครับ
เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสกระสุนปืนทำลายอวัยวะภายใน
ในช่องท้องและแขนเส้นเอ็นเขาขาดเสียไตไปข้างหนึ่ง
อ่อนแรงครับนะฮะอ่อนแรง
ก่อนหน้านี้เนี่ยลำไส้เขายังต้องอยู่ด้านนอกร่างกายนะ
แล้วก็ขับถ่ายโดยโดยมีถุงอยู่ด้านนอก
คุณผู้ชมครับสองเดือนที่แล้วเขาเพิ่งได้รับการผ่าตัด
เอาลำไส้กลับเข้าไปในช่องท้องครับ

คุณเนยได้รับการช่วยเหลือเป็นเงิน

แล้วก็เริ่มตั้งแต่สองเดือนหลังเกิดเหตุ
แล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการรักษาได้รับการเยียวยามาตอนนี้ก็
ประมาณกว่าสองล้านบาทแล้วนะครับ
แต่เหตุการณ์นี้ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเช่นกันครับ